ดาราสมัยนี้ลงรูปไปท่องเที่ยวหรือว่าเช็คอินอะไรที่ไหน
ก็ต้องดูดีก่อนแล้วกันนะฮะ
อย่างคุณใบเฟิร์นพิมชนกตอนนี้ค่ะ
ถูกตำรวจออกหมายเรียกหลังจากที่เจ้าตัวนี้นะคะ
ได้โพสต์ภาพขณะที่เข้าพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดน่าน
แล้วรีสอร์ทแห่งนี้คือเขาบอกว่าเป็นรีสอร์ทที่บุกรุกพื้นที่ป่าสงวนค่ะ
ก็เลยต้องเรียกคุณใบเฟิร์นนี่นะมาสอบปากคำหน่อย
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการบุกรุกพื้นที่ป่าหรือไม่ค่ะ
เป็นเจ้าของหรือว่าเป็นหุ้นส่วนหรือว่าเป็นพรีเซนเตอร์อะไรหรือเปล่า
ถูกต้องค่ะเธอลงภาพไว้สวยเลยค่ะ

ได้โพสต์ภาพลงในอินสตราแกรมเมื่อครั้งที่เธอไป road trip

เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง
คือรีสอร์ทแห่งนี้ถูกสั่งปิดนะคะ
เนื่องจากว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวน

แต่ทางเพจเฟซบุ๊คของรีสอร์ทกลับมีความเคลื่อนไหว
นำรูปของใบเฟิร์นมาขึ้นปกอยู่ในเฟซบุ๊คค่ะ
ก็เลยมีการตั้งคำถามว่าอ้าวรีสอร์ทมันถูกสั่งปิดไปไม่ใช่เหรอ
แล้วใบเฟิร์นมารีวิวแบบนี้ได้ยังไง

หรือว่าเธอนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำผิดเรื่องนี้หรือไม่
เรื่องนี้ก็ติดต่อไปยังผู้จัดการของใบเฟิร์นนะฮะ

มันเกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาจริง
ใบเฟิร์นเข้าพักที่รีสอร์ทดังกล่าวจริง
เป็นการไปท่องเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนเท่านั้นค่ะ
ย้ำตรงนี้ว่าไม่ได้ไปรับงานรีวิวพรีเซนเตอร์ใดเลย
ที่สำคัญคือไม่ได้รับเงินจากรีสอร์ทแม้แต่บาทเดียวนะคะ
ส่วนที่มีข่าวว่าถูกตำรวจขอออกหมายเรียก
ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เต็มที่ค่ะ
เพราะว่าวันที่ไปเที่ยวก็มีนักท่องเที่ยวคนอื่นด้วยนี่

ในส่วนของคดีค่ะทางด้านพลตำรวจตรีปิยพันธ์
พัทรพงศิลป์นะฮะท่านเป็นผู้บังคับการ

เนื่องมาจากเมื่อวันที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมา
ตำรวจได้ส่วนที่กำลังร่วมกับฝ่ายปกครอง
อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนำหมายสารจังหวัดน่านค่ะ
เข้าตรวจค้นรีสอร์ทดังกล่าวอีกครั้ง
หลังจากที่ถูกสั่งปิดไปตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาแล้ว
แต่ทำไมพฤศจิกายนยังมีนักท่องเที่ยวไปเดินทางท่องเที่ยวกันอยู่นะฮะ
สอร์ทแห่งนี้ค่ะมีการก่อสร้างบ้านพัก
บริการนักท่องเที่ยวจำนวน สิบสอง หลังนะคะ
ลุกเข้าเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าดอยภูคาและป่าผาแดงค่ะ

แล้วก็ได้มีการออกประกาศห้ามบุคคลใดเข้าพื้นที่
หรือกระทำการด้วยการกระทำใด
หากมีการฝ่าฝืนจะมีความผิดตามกฎหมายนั่นเองค่ะ
แต่ทางด้านผู้ประกอบการเองมีการฝ่าฝืน
ยังคงเปิดให้บริการกับนักท่องเที่ยวมาเข้าพักนะคะ
อีกทั้งยังมีการนำดาราสาวชื่อดังมาเป็นพรีเซนเตอร์เข้าพักที่รีสอร์ท
และมีการนำชื่อบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการต่างมาอ้างเป็นหุ้นส่วนค่ะ
เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับทางรีสอร์ท
ทางตำรวจก็เลยได้ออกหมายเรียกดาราสาวให้มาสอบปากคำว่ามีการรีวิวที่พัก
ที่ทำผิดกฎหมายและมีส่วนเกี่ยวข้องกับการบุกรุกพื้นที่ป่าหรือไม่
แต่ตามคำยืนยันของผู้จัดการคุณใบเฟิร์นนะยืนยันเลยว่าเขาแค่ไปเที่ยวเฉย
ไม่ได้เป็นการรีวิวไม่ได้รับเงินจากรีสอร์ทนี้แม้แต่บาทเดียวค่ะ